เมื่อพูดถึงสารพระภูมินะครับ

ยิ่งเป็นสารพระภูมิเก่านะครับทิ้งไว้ข้างทางกลัวมากนะครับ

แต่ที่อบตไตรตึงจังหวัดกำแพงเพชรครับ

มาทำเป็นต้นทำให้

เป็นเสาหลักให้แก้วมังกรนะฮะ

จังหวัดกำแพงเพชรผุดไอเดีย

ที่ถูกทิ้งตามใต้ต้นไม้นี่แหละครับ

สวนข้างทางที่รกร้างนะครับ

ผ่านไปมาสร้างประโยชน์ไม่ได้นะครับ

ก็เลยมีไอเดียว่ามาสร้างประโยชน์ต่อดีกว่า
โดยการรับบริจาคเสาสารพระภูมิ

เป็นสารพระภูมิเก่าตั้งเป็นเสาหลัก
ต้นแก้วมังกรสร้างรายได้เข้าชุมชน

ตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไตรตึง

ถูกนำมาทิ้งเป็นขยะที่สังคมไม่ต้องการ

จึงอยากทำให้บ้านเมืองสวยงามเรียบร้อย

ไม่ต้องลงทุนไปซื้อเสาปูนใหม่
ให้เปลืองงบประมาณครับ

เก็บเองนะก็ได้ก็เป้าหมายปีนี้
จะสองร้อยหลักสองร้อยเสานะครับ

ก็มีแนวคิดว่าแก้วมังกรปลูกประมาณสองปี

ก็คิดง่ายว่าสองร้อยหลัก

หลักหนึ่งคิดว่าประมาณสองกิโลนะครับ
ก็ได้อยู่ตกประมาณสี่ สี่ร้อยกิโลนะครับ

ก็ตกเป็นเงินอีกสองหมื่น

และยังขายกิ่งพันธุ์ได้ด้วย

จะนำเงินรายได้แบ่งออกเป็นสองส่วน
ครึ่งหนึ่งนำเข้าเป็นรายได้ของอบต.

นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง